ส่วนประเด็นเรื่องของคดีหวย สามสิบ ล้านตอนนี้ตำรวจกองปราบปราม
ยังคงที่จะตรวจสอบหาพยานหลักฐานให้ครอบคลุมแล้วก็มีความรัดกุมให้มากที่สุดนะคะ
พร้อมกันนี้ก็จะตรวจสอบค่ะที่ซึ่งก็พบว่ามีการทำกันเป็นขบวนการด้วย
คล้ายๆกับคดีครูจอมทรัพย์นะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
ใกล้ถึงบทสรุปเข้าทุกทีสำหรับคดีหวยอลเวง สามสิบ ล้านบาท
ที่ตำรวจกองบังคับการปราบรามได้ลงพื้นที่ตลาดเรดซิตี้
อำเภอเมืองกาญจนบุรีอีกครั้งเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
หลังพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ได้ให้ความสำคัญกับหลักฐานที่ได้จากที่เกิดเหตุ
มากกว่าพยานแวดล้อมที่มีน้ำหนักน้อยกว่า
โดยพลตำรวจโทษธิติราชยืนยันว่าจากการสอบปากคำพยาน
และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สามารถชี้ชัดได้ว่า
ใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่แท้จริงและพบว่ามีการกระทำความผิดเป็นขบวนการ
คล้ายกับคดีครูจอมทรัพย์
พยายามจะทำให้มันสมบูรณ์ทุกๆเรื่องไปนะให้สิ้นกระแสความให้รู้ว่า
ใครผิดใครถูกใครเกี่ยวข้องใครไม่เกี่ยวข้อง
ใครเป็นตัวการใครเป็นผู้ร่วมใครผู้สนับสนุนอะไรอย่างนี้นะ
ต้องดูให้ความเป็นธรรมทุกคนนะ บางคนก็ไม่ตั้งใจเกี่ยว
ทั้งสองฝ่ายนะพูดเนี่ยพูดให้ทราบว่าคือทั้งสองฝ่าย
นะบางทีก็ไม่ตั้งใจเกี่ยวนะอาศัยความเป็นพวกพ้อง
ขายความเชื่อนะเชื่อว่าคนนี้เป็นคนดีเชื่อนี้ว่าคนนี้เป็นคนดี

ที่ ติดตามเรื่องนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายหลายพื้นที่

สั่งการให้คนนี้ทำหน้าที่นี้ทำหน้าที่นี้ต่างเนี่ยนะเรามอง
ครั้งแรกเรามองลึกไปถึงคน ที่ อยู่แถวหลังมากกว่านี้
แต่จริงแล้วไปไม่ถึงนั้นหรอกครับ
เอาอย่างมันแค่อย่างที่บอกคือผู้ซื้อผู้ขาย
อะไรประมาณนี้อยู่ในกลุ่มพวกนี้ทั้งหมดเลย
จากคำยืนยันของตำรวจที่พบว่ามีขบวนการตกหัวอยู่จริง
ซึ่งเบื้องต้นพบผู้กระทำความผิดที่ชัดเจนหนึ่งคน
เป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งเจ็ด
คือผู้ใดรู้ว่าไม่ได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
แต่แจ้งความแก่พนักงานสอบสวน
หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา
เพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษ

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี

ที่มีลักษณะคล้ายกับขบวนการครูจอมทรัพย์

เริ่มต้นจากมีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน

ซึ่งเชื่อว่าตัวเองถูกหวยในงวดดังกล่าวเช่นเดียวกัน
และเชื่อว่ามีผู้นำลอตเตอรี่ของตัวเองไปขึ้นเงิน
จึงเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดี

และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของขบวนการตกหวยนี้
เมื่อบุคคลที่เชื่อว่าตัวเองถูกหวย
ได้พยายามหาพยานบุคคลเพื่อยืนยัน
โดยได้ไปปรึกษากับคนใกล้ชิด
จนเป็นที่มาของการไกลเกลี่ยของทั้งสองฝ่าย

จากนั้นจึงได้เกิดการฟ้องร้องกันในคดีทางแพ่ง
ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ได้พยายามหาพยานหลักฐาน
ทั้งวัตถุพยานพยานบุคคลและพยานแวดล้อม
มาต่อสู้กันในกระบวนการยุติธรรม

และเพิ่มน้ำหนักในรูปคดีของตัวเอง
เช่น คลิปเสียง แชทไลน์ แม่ค้าขายหวย

ไม่ว่าขบวนการตกหวยนี้จะมีอยู่จริงหรือไม่
แต่แนวทางในการสืบสวนสอบสวนของตำรวจกองปราบปราม

ก็อาจจะทำให้สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า
หวย สามสิบ ล้านบาทนั้นเป็นของใคร
และขบวนการตกหวยนี้มีจุดเริ่มต้น
หรือจุดจบที่แท้จริงเป็นอย่างไร
จะลงเอยเช่นเดียวกันกับคดีครูจอมทรัพย์หรือไม่ ข่าวไทยรัฐทีวี